ทีวีสามัคคีครับในประเภทแบตมินตันนะครับ
ครั้งที่สามที่ปีนี้สยามกีฬาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนะครับ
จัดขึ้นวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับที่สนามแบตมินตัน
แฮปปี้ฮับซอยสุคลทัศวรรค์ครับโดยมีคุณหญิงปัทมาลีสตระกูลครับ
นายกสมาคมกีฬาแบตมินตันมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันเลยนะครับ
แล้วก็มีสถานีโทรทัศน์เข้าแข่งขันทั้งหมดสิบช่อง
หนึ่งในนั้นก็มีไทยรัฐทีวีด้วยนะครับสยามกีฬาเจ้าภาพ
ช่อง สาม ช่อง เจ็ด ไทย พี บี เอส พี บี ที วี นะครับ เอ็มคอต
แล้วก็มีโมโนนะครับช่องห้ารวมถึงสปริงนิวผลการแข่งขันครับ
แชมป์ดิวิชั่นหนึ่งตกเป็นของทีมช่องโมโนนะครับเอาชนะสยามกีฬาไปได้
แล้วก็แชมป์ดิวิชั่นสองเนี่ยเป็น พี พี ที วี ส่วนไทยรัฐทีวีนะครับ
ได้อันดับสี่ของดิวิชั่นหนึ่งครับ